ข่าวต่อไปนี้จะเป็นข่าวเกี่ยวกับโควิดสิบเก้านะครับ
แต่ผมว่าจะเป็นความดีใจของพ่อแม่ผู้ปกครอง
สองอย่างก็คือหนึ่งลูกของท่านจะได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์
กับสองก็คือลูกของท่านจะได้ไปโรงเรียนแล้วนะฮะ
นางสาวตรีนุษย์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เปิดเผยบอกว่าก่อนเปิดเทอมนะฮะสองเดือน ในเดือนพฤศจิกายน
แผนจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่มีอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี
ก็มีอะไรบ้างมีมหนึ่งถึงมหกแล้วก็มีปวช.
ในทุกสังกัดจำนวน สี่ล้านสามแสนห้าหมื่น คน
โดยจะเริ่มเนี่ยพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดก็คือสีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดก่อน
ผู้ปกครองต้องลงนามในเอกสารยินยอมด้วยตัวเองนะครับ
แนะนำว่าผู้ปกครองเนี่ยอย่าลังเลใจเลยเพราะว่าวัคซีนเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกัน
สำหรับลูกท่านนะฮะท่านรัฐมนตรีว่าแบบนั้น
จะเริ่มในโรงเรียนประจำก่อนแล้วก็ขยายไปในโรงเรียนแบบไปกลับในอนาคต
โดยมีเงื่อนไขเงื่อนไขอะไรบ้างอยู่ตามหน้าจอครับ
โรงเรียนต้องเข้าร่วมด้วยความสมัครใจ
คุณหมอโอภาษการกวินพงศ์ครับท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกว่า อย. รับรองวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นา
ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีคุณภาพ
ส่วนเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีรอก่อน ว่าอย.จะอนุญาตให้ฉีดยี่ห้อไหนนะครับ
คาดว่าปลายเดือนกันยายนนี้ไฟเซอร์น่าจะเข้าไทย สามสิบ ล้านโดสครับคุณ
ชมครับแล้วก็เริ่มฉีดได้ต้นเดือนตุลาคมทันก่อนเปิดเทอมสองพฤศจิกายนแน่นอน
ส่วนโมเดอร์น่าเนี่ยจะเข้าไทยในเดือนธันวาคมนี้นะฮะแล้วก็จะทยอยฉีดต่อไป
เรื่องนี้ผู้ปกครองส่วนใหญ่เห็นด้วยครับกับการฉีดวัคซีนให้เด็ก
เพราะว่าอยากจะให้ลูกให้หลานหนึ่งมีภูมิสองได้ไปเรียนนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วไอ้การเรียนออนไลน์นะฮะมันหวังผลสำริดยากจริงๆครับ
มันยังยังบานปลายอยู่อย่างนี้ก็เราก็วิตกกังวลนะ ฉีดวัคซีนให้กับ เด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปเนี่ยก่อนเปิดเทอมเนี่ย เอ่อ เห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยครับ เพราะว่ามันจะได้ป้องกันพวก สถาบันการศึกษาด้วยเนาะเข้าไปเนาะมันโรงแรมโรงเรียนนะนะ
มันจะได้ดูแลกันทั่วถึงได้ป้องกัน safety
คุณหมอสุกิตอัตโถปกรณ์นะครับที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎร
เปิดเผยบอกว่าขณะนี้นะครับเกิดคลัสเตอร์ใหม่ในสภาผู้แทนรัศดร
พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด กันยายน สิบสอง คนแล้ว
เป็นข้าราชการเป็นพนักงานรวมถึงมีสอสอคนหนึ่งด้วย
แล้วก็มีต้องกักตัวอีก ยี่สิบเอ็ด คน ยืนยันนะครับ
ไม่กระทบกับการประชุมสภาสัปดาห์นี้ฮะ
ก็เด็กถ้าได้ไปโรงเรียนนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะหายปวดหัวลง
แต่คนทำงานก็ต้องวางแผนการทำงานดีนะคะการเดินทาง
เพราะว่าโอ้โหเราไม่ได้เจอกับเรื่องของบนท้องถนนว่าเด็กเปิดเทอมเนี่ยมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ใช่ครับ
ต้องปรับตัวกันอีกรอบหนึ่งดีใจด้วยค่ะ